เกิดขึ้นกับผู้มนวยการท่าอากาศยานตรัง
เพราะว่าขับรถพาครอบครัวไปเที่ยว
แต่ปรากฏว่าขากลับฝนตกถนนลื่น
อันนี้ถนนลื่นนะครับเพราะฝนมันเทลงมานะครับ
ดังนั้นจึงเสียหลักนะครับแล้วก็ตกคูน้ำข้างทางรถพังยับเลย
ส่วนผู้ที่อยู่ในรถทั้งผอเองทั้งภรรยา

นี่เป็นวินาทีในการที่เจ้าหน้าที่เร่งเข้าไป

เข้าช่วยงัดนำร่างผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย
ออกมาจากซากรถที่ตกไหลทาง
แล้วก็พลิกคว่ำลงไปในคูน้ำข้างทางนะครับ

เนื่องจากชนกระแทกกับขอบปัก
ขอบปากท่อปูนซีเมนอย่างแรงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ศูนย์
สายเลี่ยงเมืองตรังหมู่สามตำบลลำภูรา

ผู้บาดเจ็บทั้งสามคนก็คือพันจ่าเอกเมืองชนวงสุวรรณคน
ขับนะครับมีบาดแผลที่หน้าผาก
เป็นผู้มนวยการท่าอากาศยานตรัง
พร้อมกับภรรยาที่บาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็แขน
แล้วก็แม่ของพันธาเอกเมืองชนนะครับ
ทั้งสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุพันธาเอกเมืองชน
พาครอบครัวไปพักผ่อนที่จังหวัดกระบี่
ระหว่างทางขากลับขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นถนนเส้นตรงขาเข้าตัวเมืองตรัง
ว่าคนขับเกิดอาการวูบหลับใน

ประกอบกับตอนนั้นมีฝนตกถนนลื่น จึงน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะครับว่าพันจ่าเอกเมืองชนน่าจะขับรถเร็วเพื่อจะกลับให้ทันต้อน

แล้วก็มอบรางวัลแก่นักกีฬาที่ชนะการแข่งขันที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งอำเภอเมืองตรัง
ก่อนที่จะเดินทางมาขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยานตรัง
เพื่อจะกลับดอนเมืองในช่วงของเย็นวันนี้นะครับ